สมุทรปราการคืนวันตรุษจีน

มีอุบัติเหตุสองเหตุการณ์เวลาไล่เลี่ยกัน
คือเวลาห่างกันแค่สามสิบนาที

บาดเจ็บสาหัสสองราย

เหตุการณ์นี้เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนเส้นเดียวกัน

แต่มันแยกกันเป็นสองเหตุการณ์นะคะ

ทุ่มหนึ่งสามสิบเอ็ดมกราคมสพคลองด่านไปตรวจสอบ
ถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้าตะมนต์คลองด่านอำเภอบางบ่อสมุทรปราการ
รถจักรยานยนต์ทะเบียนกไก่ททคควายเก้าแปดหนึ่งสมุทรปราการ
พ่อแม่ลูกมากันสี่คนค่ะ
ชนท้ายรถกระบะอีซูซูสีดำ
ทะเบียนถอถุงนเนห้าสองหนึ่งศูนย์กรุงเทพ
ชนแรงมากนะคะชนแรงมาก
นายปิยพงศ์จิตศรัทธาอายุยี่สิบสองคนที่เป็นพ่อค่ะ
กู้ชีพฉัดเชิงเศร้าพยายามจะปั๊มหัวใจ
ส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิต ครับ
นางวีรพรอายุยี่สิบปีผู้เป็นแม่
ลูกชายวัยห้าขวบก็เสียชีวิต
คือเสียชีวิตหลังนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

ทีนี้มีเด็กผู้หญิงเพิ่งสามเดือน
เด็กสามเดือนค่ะประสบอุบัติเหตุด้วย
บาดเจ็บสาหัสกระโหลกร้าวเลือดข้างในสมอง
ถูกส่งโรงพยาบาลบางบ่อแล้วส่งต่อไปโรงพยาบาลสมุทรปราการ

ผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
อุบัติเหตุเหตุการณ์ที่สองวันเดียวกัน
ถนนเส้นเดียวกันห่างกันสิบกิโล
ตำรวจสพคลองด่านได้รับแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์

ถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้าตำบลคลองด่าน

พบศพนายบัญญัติภูลประดิษฐ์อายุห้าสิบ

มีบาดแผลที่หน้าที่จมูก
ใกล้ก็มีรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต
พังยับยางระเบิดล้อหลุดนะคะ

คู่กรณีเป็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมา
ชนกับรถของนายบัญญัติแบบจังเลย

นางนงเยาอายุห้าสิบห้าภรรยาของผู้เสียชีวิต

แล้วก็เล่าว่าเมื่อตอนเย็นสามีขี่รถจักรยาน
นออกจากบ้านพักจะไปหาลูกสาวที่บ้าน
ใกล้อบตคลองด่านแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุนี้
ลูกสาวพอรู้ข่าวร้องไห้จนเป็นลม
คือพ่อกำลังจะไปหาเธอแล้วมาประสบอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
สองเหตุการณ์ผู้เสียชีวิตและคนเจ็บเป็นญาติกัน
คือนายบัญญัติวัยห้าสิบแปดปีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่สอง
เป็นน้าชายของนายปิยพงศ์ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แรก
เนี่ยเราทำภาพแบบนี้ให้ดูจะได้เข้าใจชัด
มันก็แปลกนะคะคืออุบัติเหตุมันไม่ได้เกี่ยวกันนะคะ
แต่มันเวลาไล่เลี่ยกันถนนเส้นเดียวกันและเป็นญาติกัน
หมายความว่าครอบครัวนี้ต้องจัดงานศพครั้งเดียวสี่ศพ

และเด็กหญิงวัยสามเดือนบาดเจ็บสาหัสอยู่ตอนนี้

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับ อาของ
ปิยพงศ์นะฮะหรือว่าจ๊อปวัยยี่สิบสองปีที่เสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะที่วัดนะครับ คุณอาชื่ออำพรนะฮะ
อาบอกว่าหลานชายคือจ๊อปเนี่ยจ๊อปปิยพงศ์
ขี่จักรยานยนต์ชนท้ายกระบะสีดำ
นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะฮะก็คือจ๊อปนะครับ
ก็เสียชีวิตพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกชายวัยห้าขวบ
ซึ่ง ครอบครัวของจ๊อปเนี่ยอยู่กับอาที่บางประกงฉะเชิงเซา
วันเกิดเหตุจ๊อปเนี่ยโทรมาบอกอาบอกว่าจะพาครอบครัวไปกินข้าวที่บ้านย่า
อยู่ที่ตำบลคลองด่าน ออกจากบ้านไปตอนหกโมงเย็น
ก็จะเป็นแบบนี้เป็นไปตามปกติ
จากนั้นมีญาติโทรมาบอกบอกว่าจ๊อปเกิดอุบัติเหตุ
ตอนประมาณหนึ่งทุ่ม ส่วนน้าชายที่ชื่อบัญญัติ
ที่ถูกรถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาชนน่าจะเกิดอุบัติเหตุชนประสานงา
ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งทั้งสองเหตุการณ์เนี่ย
ทางญาติญาติเนี่ยก็คือคุณอาอำพรบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันหรอก
เพียงแต่จุดที่เชื่อมโยงก็คือเป็นญาติกันแล้วเวลามันไล่เลี่ยกัน
จุดก็ใกล้กันเนี่ยฮะห่างกันแค่ประมาณสิบกิโลเมตร ค่ะ
สิ่งที่เสียใจที่สุด ก็คือตอนเช้าวันเกิดเหตุ
อำพรบอกว่า อาเนี่ยยังเปิดประตูห้องเข้าไปดูเนี่ยเห็นสี่คนพ่อแม่ลูก
ยังนอนหลับกันอย่างมีความสุข
พอตกค่ำเอ้าหลานชายขี่รถออกไป
เกิดเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นซะแล้ว
เดี๋ยวคงต้องรอดูอาการของหลานวัยสามเดือนด้วยว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเกิดรอดชีวิตมาได้ก็จะเลี้ยงดูเขาให้ดีที่สุด
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเจ็บสาหัสเลือดคั่งในสมองกระโหลกร้าว

พรุ่งนี้ ฉันก็เลี้ยงมัน มันก็เสียใจอะเพราะว่า เราไม่ได้ลากันเลยอยู่ๆเข้าไปโดยที่ไม่มี ไม่มีอะไรล่ำลา ทั้งที่ตอนเช้าก่อนออก

ก็ไปเปิดประตูดูเขาในห้องเขา สี่คนเขาก็นอนกัน มีความสุขแต่พอเย็น มามันก็ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นซะแล้ว
ขณะที่ภรรยาของนายบัญญัตินะครับหนึ่งในผู้เสียชีวิต
บอกว่าการสูญเสียครั้งนี้ทำให้คนที่อยู่ข้างหลังอีกห้าชีวิตตอนนี้ก็ต้องลำบากนั่นแหละ เพราะสามี
หลักของครอบครัว ก็อยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้บังคับใช้กฎหมายเรื่องการจราจรอย่างเคร่งครัดด้วย
จะได้ไม่มีเหตุการณ์ศูนย์เสียแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะ
ค่ะเราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ไปจุดแรกก่อนที่พ่อแม่ลูกสี่คนขี่รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถกระบะค่ะ
ยังมีร่องรอยเศษกระจกชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์อยู่
มีคนเห็นเหตุการณ์นะคะนางยุพินอายุ๓๘
บอกว่าเมื่อวานนี้นั่งอยู่ในบ้านได้ยินเสียงดังโครม
คือเสียงมันคล้ายล้อรถระเบิดวิ่งออกมาดู
เห็นรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะเข้าอย่างจังเลย
ตอนแรกมีผู้บาดเจ็บสองคนค่ะคือเป็นผู้หญิง
คือนอนรูปร่างคือผิดรูปไปเลยอยู่กลางถนน
ส่วนผู้ชายนอนหายใจรวยริน
ตอนนั้นไม่มีใครสังเกตเห็นเด็กเลยนะคะ ครับ
เพราะว่าเด็กติดอยู่ที่รถ
แล้วเด็กตัวเล็กมากเหมือนเป็นตุ๊กตา

แล้วคนเจ็บไม่มีใครส่งเสียงร้องเลยค่ะคุณผู้ชม

แต่ก่อนหน้านี้มันก็ไม่รุนแรงขนาดนี้

เคยถามคนที่เคยรถมาล้มอยู่ตรงนี้นะ

มันยังไงก็ไม่รู้ไฟมันเหมือนจะดับ

แล้วก็เกิดอุบัติเหตุตรงนี้กันบ่อย
ส่วนมากเขาจะพูดแบบนั้นเลย
เพราะว่าหนูจะมามาบ่อยมาก
ที่ล้มแล้วหนูจะวิ่งมาดูเพราะว่ามันดังมาก

เขาบอกว่าไฟจะดับก่อนแล้วไม่รู้สึกตัวเลย

มีครั้งนี้แหละที่รุนแรงมากเลยน่ากลัว

มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ

ก็ได้ยินเสียงแปลกเหมือนคนเดินผ่านตรงนี้
เนี่ยค่ะก็ไม่แน่ใจว่าก็เป็นความเชื่อเนาะ
อาจจะด้วยความที่ว่าเธอก็อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
บอกบางทีคุยโทรศัพท์กับเพื่อนปลายสาย

ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป

นายพยักษ์ขับมาแล้วก็เบรก
ก่อนจะเปิดไฟผ่าหมากเพื่อถอยหลังกลับ
รถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตพ่อแม่ลูกสี่คนกำลังขี่มา
แล้วก็ชนประสานงากันขึ้นมา ทำให้เสียชีวิตสามนะฮะ อืม ค่ะ
ก็คือคุณจ๊อปภรรยาแล้วก็ลูกชายอายุห้าขวบ ส่วนลูกสาววัยสามเดือนน้องพิ้งเนี่ย
เจ็บสาหัสแต่ว่าล่าสุดเราตรวจสอบไปอาการเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
คือเดิมญาติญาติ จะจัดสวดพระอภิษฐรรมที่วัดมงคล
โคธวาสที่สมุทรปราการนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทางทางญาติญาติได้
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดตำรุย่านบางปูแทนนะฮะ
คือ ก็จะมีภรรยาวัดหนึ่งนะแล้วก็จะมี ทางฝั่งของ
ภรรยากับลูกชายวัดหนึ่งกับคุณจ๊อปวัดหนึ่ง นะ อืม
แต่ความจริงแล้วเป็นการประสานงานเรื่องเรื่องศพแค่นั้นเองนะฮะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นนะครับ เราไปที่วัดตำรุที่ย่านบางปูนะครับ
สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ของภรรยาของคุณจ๊อบ ซึ่งอายุยี่สิบกับลูกชายอายุห้าขวบ
ก็มีพิธีรดน้ำศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ญาติของฝั่งของภรรยาเนี่ย
บอกว่าสาเหตุที่แยกกันสองวัดเนี่ยกับฝ่ายสามีแล้วก็ผู้เป็นพ่อ
คือคุณจ๊อปปิยพงศ์เนี่ย ก็เนื่องจากตอนนั้นมันมีเรื่องของการประสานงาน
เรื่องวกเรื่องวัดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการไปรับศพอะไรกันมา
เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูทางคนขับรถกระบะหน่อยนะครับ
คนขับรถกระบะก็คือนายพยักษ์อยู่ยอดอายุห้าสิบสองปี นะฮะ
มาร่วมพิธีรดน้ำศพด้วย เขาบอกว่าเขาก็เสียใจ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตถึงสามศพ พร้อมกับบอกว่าตอนนั้นขับรถมาจากชนบุรี
จะกลับบ้านที่บางปูก่อนเกิดเหตุเห็นจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุ
แล้วรถล้มทับคนขับอยู่ เขาเนี่ยขับรถเลยจุดนั้นไปแล้วประมาณยี่สิบเมตร
ตั้งใจจะถอยกลับเพื่อไปช่วย ที่เห็นในกล้องวงจรปิดว่าเอ๊ะ อืม
ทำไมเขาเขาจอดแล้วก็เปิดไฟผ่าหมากแล้วถอยเนี่ยเห็นไหม ไม่เห็นว่ารถจักรยานยนต์ของพ่อแม่ลูกสี่คนเนี่ย
ขี่มา มันกระชั้นชิดแล้ว จนรถของผู้เสียชีวิตพุ่งเข้ามาชนอย่างจัง ค่ะ
รับว่าเขาเองก็ประมาทแต่ใจจริงแล้วไม่ได้อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เห็นว่าไกลก็เลยถอยมา ถอยมาพร้อมกับเปิดไฟฉุกเฉินด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าถอยสุ่มสี่สุ่มห้าถอยเราก็ระมัดระวังของเราดีอยู่แล้ว
มองอยู่แล้วแต่ มัน มองเห็นไหมมองเห็นตอนเข้ามาไหมคะ ตอนเห็นเข้ามามันก็ประชิดรถเราแล้ว
ใกล้ใกล้ถึงรถแล้วประมาณสักห้าหกเมตร ก็ไม่ทันแล้วไม่ทันที่ว่าผมจะหลบ
ตอนนั้นช็อกมากเลยครับ ช็อก ขาสั่นใจสั่นยืนไม่อยู่เลยครับ ช็อกช็อกแรงมาก
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยมีประสบการณ์แบบด้านนี้กับตัวเอง

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็อยู่ที่งานศพ
ที่สาราวัดมงคลโคธาวาสคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ครอบครัวและญาติไปรับศพของนายบัญญัติภูลประดิษฐ์อายุห้าสิบสามปีมารดน้ำศพค่ะ
ในบัญญัตินี่คืออุบัติเหตุเหตุการณ์ที่สองอะนะคะ ครับ
ญาติญาติก็ร้องไห้กันตลอดเวลา ก็มีเด็กๆด้วย
ภรรยาก็รดน้ำศพร้องไห้คือไม่มีใครทำใจได้
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เป็นอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน
ส่วนอีกอุบัติเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นก่อนก็คือกรณีคุณจ๊อป

ญาติญาติก็นำศพมารดน้ำศพนะคะสาราติดกันเลยกับศพของนายบัญญัตินะคะ
ก็เป็นเหมือนน้าหลานกันนะเนาะ
ก็รดน้ำศพต่อจากน้าหยัดหรือนายบัญญัตินะคะคนส่วนใหญ่ที่มาคือญาติกันหมดเลย อื
เป็นญาติเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันบรรยากาศมันเลยยิ่งเศร้า
นางสาวอำพรอายุห้าสิบปี คุณอาที่ดูแลนะคะดูแลจ๊อบกับครอบครัวมาตลอด
ทำใจไม่ได้ คือจะเป็นลมตลอดเวลาค่ะ
ส่วนภรรยาและลูกของนายบัญญัติหรือว่าเขาเรียกกันน้าหยัดเนี่ยค่ะ
ก็มารดน้ำศพให้กับในจ๊อปด้วย ครับ
ทุกคนเศร้ากันหมดนี่นะคะสุดท้ายน้องพิ้งเด็กสามเดือน
ที่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วเนาะพ้นขีดอันตราย
ญาติญาติก็จะดูแลให้ดีที่สุดนะคะ
ต้องแสดงความเสียใจจริงเลยนะฮะเหตุการณ์นี้